ข่าวผมเด็กไม่รอด เด็กสี่ขวบนั่งกินข้าวจะไปโรงเรียนอยู่หน้าบ้าน
คุณผู้ชมครับ รถกระบะพุ่งเข้ามา แม่คว้าแม่กระโดดคว้า

ที่คว้าได้คือพี่สาวห้าขวบที่นั่งอยู่ข้างครับ แล้วน้องสี่ขวบ
แต่น้องสี่ขวบที่กินข้าวจะไปโรงเรียนลูกเอ้ย
กล้องวงจรปิดร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับบันทึกภาพวินาทีเกิดอุบัติเหตุครับ
แม่แล้วก็ลูกสองคนนั่งอยู่หน้าร้านริมถนนบ้านไทยโยง
ตะบนกระสังอำเภอเมืองบุรีรำครับวินาทีนั้นรถกระบะสีน้ำเงินเสียหลัก
ของเด็กชายอายุสี่ขวบน้องเสียชีวิตครับแม่คว้าได้แต่ลูกอีกคนนึงฮะ
รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ขณะนั้นนะครับ ยังได้ยินเสียงกรีดร้อง
ตกใจจากแม่และคนในบ้านเห็นไหมครับมาแล้วคว้าลูกไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับคนเป็นพ่อเป็นแม่ยากที่จะทำใจฮะ
หลังเกิดเหตุอุ้มน้องสแตมครับลูกชายสี่ขวบไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้ ส่วนแม่และน้องสตัง
น้องสตางค์คือน้องพี่สาวห้าขวบผู้เสียของของน้องที่เสียชีวิตน่ะ
พี่ของน้องผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แม่ของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าลูกสาวกับลูกชายกำลังเตรียมตัวจะไปโรงเรียน
ถักเปียให้ลูกสาวอยู่ส่วนลูกชายก็นั่งอยู่ตรงกันข้ามกันกินข้าวอยู่
ตอนนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นมาแล้วแล้วรถเสียหลัก
เสียหลักพุ่งเข้ามานะคว้าได้แค่ลูกสาวลูกชายคว้าไม่ทันจริง
ลูกเสียงอะไร ลูกก็ตกใจนี่ก็ตกใจหนูคว้าลูกสาว
ส่วนลูกชายหนูคว้าไม่ทันทันแต่ว่ามันโต๊ะมันตีอะ
เพราะหนูโดนโดนปลายหางส่วนลูกชายโดนปลายหัว

หนูก็ยังไม่รู้ว่าหนูเจ็บตรงไหนแต่หนูก็โดน
ลูกสาวก็โดนลูกชายก็โดนแต่ลูกชายโดน

ด้วยความโกรธนะหนูถีบหน้าเขาหงายท้องเสร็จ เขาหนีเลย

ไม่พูดอะไรไม่ขอโทษไม่อะไรสักคำเลยค่ะพี่ โกรธนะ
แม่อาการขนาดนี้ พ่อ พ่อนั่งร้องไห้แทบขาดใจ
อยู่หน้าห้องฉุกเฉินคุณผู้ชมดูสภาพครับ
คุณผู้ชมดูสภาพพ่อฮะ โอ้ย

สุดจะบรรยายนี่คือความสูญเสียครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหทำใจไม่ได้อะ ลูกชายกำลังน่ารักเลยอะ
เหตุการณ์นี้ยังมีผู้เสียหายอีกคนนะครับคุณผู้ชมฮะ
นายอนันต์เครือทองเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งก็ถูกรถคันเกิดเหตุชนเหมือนกัน
เล่าบอกว่ารถคู่กรณีข้ามเลนมา
แล้วมาหมุนอยู่กลางถนนแล้วรถคันนี้ก็พุ่งเข้าไปในร้าน
เหมือนคนขับหลับในหรือไม่มีสติแล้วรถเลยเสียหลักครับ น่าจะหลับในมากกว่าคราวนี้เราขับมาทางตรงถูกต้องขนาดขับแค่หกสิบเจ็ดสิบก็ยังมาชนข้างเรากระเด็น ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นไงล่ะข่าวของเราเองแต่ว่ายังไงล่ะไอ้คนที่ฝ่ายขับรถไม่พร้อมน่ะหลับใน
คุณผู้ชมหลายท่านน้ำตาจะไหลตาม นะฮะ
คุณผู้ชมบอกว่าน้ำตาไหลไปแล้ว ไอ้น้ำแข็งน้ำตาแตกไปแล้วคุณผู้ชมครับ ใช่
เข้าใจความรู้สึกเลยอะแล้วภาพที่แบบพ่อนั่งอยู่ตรงหน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วแบบเสียลูกไปแม่เห็นกับตาแม่พยายามจะคว้าแต่คว้าไม่ได้คุณผู้ชม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ ตำรวจยึดรถคันนี้เอาไว้นะครับ
แล้วก็ตรวจสอบเลขทะเบียนจะหาตัวผู้ครอบครองรถก่อนแล้วจะออกหมายเรียก
ซึ่งหากไม่มาเข้าพบเดี๋ยวจะออกหมายจับต่อไป
กลับมารับผิดชอบนะครับมันเกิดขึ้นแล้วคุณต้องแก้ไข